เมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาชาวพุทธเราออกไปทำบุญอุ้ยอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยค่ะ
รวมไปถึงครอบครัวของคนบันเทิงอย่างครอบครัวของคุณอุ้มลักษณะ
เมื่อวานนี้ไปเป็นแพ็คเกจใหญ่กันเลยนะ
เดินสายทำบุญไปร่วมกันกับแฟนหนุ่มของเธอด้วยค่ะ
สายบุญที่แท้ทรูเลยนะคะต้องยกให้กับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อุ้มลักษณาค่ะ
เธอเดินสายทำบุญบ่อยแล้วก็ทำทานเป็นประจำด้วยนะคะ
และเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาคบูชาเมื่อวานที่ผ่านมา
อุ้มและครอบครัวพร้อมด้วยบอลกฤษณะคุณแฟนหนุ่มเนี่ยนะคะก็เดิน
ทางไปไหว้พระทำบุญกันที่วัดสะมณีอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อกจากนี้ค่ะอุ้มก็ได้ถวายพระพุทธรูปนาคปรกนะครับ
พร้อมด้วยระคังขนาดสูงเกือบสองเมตรเลยทีเดียวทามาด้วยสีเขียวนะครับ
มูลค่าเห็นว่าสูงมากค่ะประมาณแปดแสนบาทเลยทีเดียวให้กับทางวัด
คนในครอบครัวของอุ้มบอกเลยว่าอุ้มมีความเชื่อว่าการถวายระคังให้กับวัด
จะทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเสียงกล้องของระคังค่ะ
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนั่นเองนะคะ
ซึ่งขณะที่กำลังทำพิธีถวายระคังอยู่ค่ะแดดที่ร้อนจัดนะคะก็
ค่อยถูกบดบังด้วยก้อนเมฆ
ซึ่งทางครอบครัวเธอเองก็มีความเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความแปลกใจ
ให้กับผู้ที่มาร่วมบุญในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ทำบุญแล้วก็อิ่มบุญอิ่มใจก็ขอให้มีแต่เรื่องดีเข้ามาในชีวิตนะคะ